พูดถึงนะครับความคืบหน้ากรณี
ความเป็นไปได้ที่บอลลีกไทยจะกลับมา
ลงสนามอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
แต่ให้ทางสมาคมยังต้องไปปรับเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคเพิ่มเติมเล็กน้อย
เช่นการเดินทางข้ามจังหวัดเนื่องจากแต่ละจังหวัดนั้นก็มีมาตรการในการป้องกันที่ไม่เหมือนกัน
ก็ต้องมีแผนงานที่ชัดเจนในการเล่นสำหรับจังหวัดนั้นนั้น และสมาคมฟุตบอลเนี่ยนะครับ
จะเข้าหารือกับสบคอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม แล้วก็น่าจะได้คำตอบชัดเจนถึงแนวทางในการป้องกันโรค
รวมถึงวันเวลาที่ชัดเจนในการกลับมาแข่งซึ่งเมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว
ก็จะนำมาเสนอมาตรการให้กับสโมสรสมาชิกได้รับทราบและนำไปปฏิบัติต่อครับ